การต่อเพราะว่าคือมีสินค้าหนึ่ง

คือเขาเอารูปกระแตค่ะไปไปใช้โปรโมทสินค้า

ใช้แล้วคิ้วดกดำอะไรอย่างเงี้ยปลูกหนวดปลูกเคราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาก็จะใช้ภาพกระแตตลอดในระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมา
ซึ่ง หนูก็เข้าไป inbox แล้วเพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าทีมงานก็เข้าไปเตือนหลายครั้งแล้ว
เขาก็ยังเฉยๆก็ยังใช้อยู่จน อาทิตย์นี้ก็ยังเห็น แบบใช้รูปเราตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบเออครั้งนี้ก็เลยปรึกษาทางผู้ใหญ่ว่าเราควรจะแบบ ดำเนินการดีกว่า

โอ้หลายปีแล้วนะคะ ปีแล้ว
คือถ้า search ในเน็ตตอนนี้ลอง search ดูก็ยังเจอเลย
ถ้าขึ้นว่าแบบยาปลูกคิ้วนี่ขึ้นหน้ากระแตเลยอะ

แต่ร้านเนี้ยจะเยอะสุดเลยใช่ค่ะเขาก็ก็งงว่าเขาทำไมกล้าเอารูป
เราก็ช่วยนะเราก็จะโพสต์ให้คือช่วยตลอดเลยแต่ว่าอย่างเงี้ย
คือไม่ได้มาขออนุญาตด้วย แล้วก็แบบเอาลูกเราไปขายของแล้วเราไม่ได้ใช้เลย
ผลิตภัณฑ์เขาดีหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจ
เผื่อใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นมากลายเป็นว่าเราอาจจะแบบโดน ฟ้องร้องหรือเปล่า
เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย
บอกเลยว่ากระแตใช้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยขาย
ขายเองเหรอหรือเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ เราเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้หรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่ไม่เคยใช้เกี่ยวกับยาปลูกคิ้วคือ
คือกระแตเป็นคนแบบพันธุกรรมมีขนเยอะอยู่แล้ว
แต่เขาก็จะแบบเอารูปไปหลายรูปเลยนะคะ

ทำเนี่ยก็คือตามตามเฟซบุ๊กอย่างนี้ใช่ไหม